ก็พยายามห่างๆกันหน่อย

คือตอนนี้คือไม่ไปไหนในกลุ่มแก๊งเดียวกัน

ไม่มีแน่นอนครับ ในพัฒนาในอนาคต

ตรงๆเลย ครับ ถ้าถามว่าสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เลิกตอนนี้เหรอครับ
ก็ก็คง
เหมือน คนอื่นที่ต้องเลิ

ก็ก็ก็

ก็พยายามทำทำงานเยอะๆ